ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าการเลือกตั้งทั่วไปก็จะเกิดขึ้นในประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือปีหน้านะครับ
ขณะที่รัฐบาลและคสชก็จะพ้นจากตำแหน่งเมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนในช่วงต้นปี
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจงผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
โดยระบุนะครับว่าขณะนี้นายกรัฐมนตรีรับทราบผลการออกเสียงประชามติอย่างเป็นทางการ แล้วก็แจ้งให้นายมีชัยฤชุพันธ์
ประธานกรทรับทราบแล้วทำให้ขณะนี้เริ่มนับหนึ่งการแก้ไขร่างรัฐมนูลให้สอดคล้องกับประเด็นคำถามพ่วง
ขั้นตอนนับจากวันนี้เป็นต้นไปก็จะเข้าสู่โหมดของการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกับคำถามพ่วงที่ผ่านประชามติ
ว่ารัฐมนูญฉบับที่ ยี่สิบ จะประกาศใช้ได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้
รัฐมนุนฉบับใหม่ประกาศใช้แล้วรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็จะอยู่ปฏิบัติหน้าที่
จนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่หรือพ้นจากตำแหน่งในต้นปี
ขณะที่การเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกจะเกิดขึ้นได้ก็ขึ้นอยู่กับการจัดทำกฎหมาย
ประกอบรัฐมนูล สี่ ฉบับที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ
โดยคาดว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน
หรือว่าเดือนธันวาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจัยสุดท้ายที่
จะทำให้การเลือกตั้งเกิดเร็วหรือช้า จะเร็วจะช้ามันก็อยู่ในหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับ จะวิกฤตยังไงมันก็เกินหนึ่งร้อยห้าสิบวันไม่ได้ ปัจจัยสุดท้ายข้อที่สามก็คือความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง ถ้าบ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อย ไม่ได้ลุกเป็นไฟ ไม่ได้ร้อนระอุ ทุกอย่างมันสามารถจะจัดได้โดยที่เราคิดว่าเออจัดคราวนี้เรียบร้อยดี มันก็จัดได้เร็ว แต่ถ้ามองค่ะ ไปแล้วจัดเร็วเกิดปัญหาก็รอไว้ก่อน รอยังไงมันก็อยู่ในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน เพราะฉะนั้นสามข้อนี้คือปัจจัยชี้เป็นชี้ตายของการจัดการเลือกตั้ง
แต่รถแมพนั้นก็คือปลายปี สองพัน
รองนายกรัฐมนตรียังย้ำนะครับว่าเมื่อรัฐธรรมนูญใหม่ประกาศใช้แล้วก็
คสช ยังคงมีอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ อยู่ตามเดิมนะครับ
ส่วนสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปทจะอยู่ทำหน้าที่
เพื่อจัดทำกฎหมายปฏิรูปให้เสร็จใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ขณะที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติก็จะอยู่จนกว่าจะใกล้ถึงวันเลือกตั้ง
หลังจากนั้นสนชก็จะส่งมอบตำแหน่งให้กับสวสองร้อยห้าสิบคน
ที่มาจากการแต่งตั้งของคอสชในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ